ปกติลูกของเราเนี่ยช่วยเราทำงาน
หารายได้ช่วยเหลือคุณพ่อคุณแม่ใช่ไหมฮะ ใช่ครับใช่

อย่าง น้อยนี่ มีหรือไม่มีนี่ ถึงเวลาก็
น้องเนสจะให้แม่ห้าร้อยมั่ง
เจ็ดร้อยมั่งสามร้อยมั่ง
แล้วก็เขาก็ส่งตัวเองเรียน

ครับเหรียญด้วยอะไรครับ

เลี้ยงพ่อเลี้ยงแม่เลี้ยงพี่เลี้ยงน้อง ใช่

ก็ต้องทำงานเขาคือความหวังของเรา

แม่เดี๋ยวนี้เรียนการบัญชีเสร็จแล้วนะ
แม่ขายของน้ำขวดอยู่หน้าบ้าน

คำที่บอกลูกบอกว่า
แม่หนูกำลังกลับบ้านอะ
แม่นั่งคอยทุกวันเลยนะ

ดีใจจริงเลยโทรศัพท์น้องเวลาดังอะ

โทรศัพท์น้องก็จะวางไว้ตรงรูปเขาอะ

ก่อนน้องจะเสียชีวิตสองเดือนเป็นวันเกิดเขา

แม่ซื้อเค้กไปให้เขา

แต่เวลาได้ยินเสียงโทรศัพท์น้อง
แม่โคตรดีใจเลยอะ

ก็คือว่าสามโมงครึ่งเนี่ย

แม่โทรยังไงก็ไม่ติด

แต่แม่รู้แล้วว่าน้องเสีย
อยู่ๆสี่โมงสี่สิบหกนาที
โทรศัพท์น้องโทรกลับมาหาแม่

หรือว่าแม่ก็ให้แม่เขามอง
ให้ฟังฟังเสียงอย่างนั้นแหละแต่ไม่ได้รับหรอก
ใช่ คอยชาร์จแบตมันเอาไว้

คงคิดถึงลูกสาวเหมือนกันเนาะ อะสามเดือนเขาก็ผัดผ่อนเรื่อยมา ครับผม
สามรอบใช่ไหม รอบละเดือนรอบละเดือนจนสุดท้ายบอก ไม่มีอะ ใช่ใช่
อยากได้ให้ไปฟ้องเอา อยากได้ไปฟ้องเอา ทำไงอะเราทีนี้ ก็
บอกว่าทำไงอะบอกว่าแลกกันไหมอะ ยังไงครับ แม่กล้าไอ้นี่นะ
ถ้ามีปืนกูก็ยิงเลย ใช่ บอกเขาเหรอ แล้วเขาว่ายังไง
มันก็เงียบไม่เถียง มันก็นั่งไม่รู้ไม่ชี้ไม่ไม่สะทกสถานอะ
คำขอโทษอะ ไม่เคยมีอะไรเลยทำเคยทำไม่รู้คำขอโทษคำไม่มี
งานก็ไม่เคย ไปดูไปอะไรเลย ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมเปิดปากกับภาคภูมินะครับ
แล้วก็อย่าลืมนะครับ เรามาเปิดปากเปิดความจริงกันทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์นะครับ
และที่สำคัญก็คือกดติดตามทุกช่องทางออนไลน์ของไทยรัฐทีวีนะครับ
แล้วก็ชมสดที่นี่ครับไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง ครับ